คุณเคยได้ยินไหมเพื่อนไม่เคยทิ้งกัน
ไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยน้องหมาแก๊งหนึ่งกำลังมีปัญหา
ว่าแต่ว่าเพื่อนช่วยไหม
เออเอาเอาเพี้ยน
เพี้ยนหายแล้ว

ไหนไหนบอกว่านายเปิดเลย

วันหลังสะกิดไหล่เพื่อน

ลองแปลเป็นภาษาคนไหมว่าไอ้เจ้าสีขาว

เฮ้ย มันมีปัญหามองหน้าเหรอ

รู้ป่ะเนี่ยมากับเพื่อนเนี่ยพวกมาเต็มเลย
กลัวป่ะโอ้ลงมาดิ
แล้ว เพื่อน หัน
เพื่อนไม่เรียกเลย

อันนั้นมันลิง คือ

วิ่งหางจุกกลับไปเลย ให้ดูความน่ารักนะ

ขอบคุณคลิปติ๊กต๊อกค่ะของคุณ